แน่นอนคุณผู้ชมวันนี้ข่าวใหญ่คงหนีไม่พ้นกับข่าวที่เกิดขึ้น
กับคนในครอบครัวของคุณแจ๊ดชวนชื่น

ซึ่งก็เป็นคนงานในบ้านครับเป็นบ้านของคุณแม่ของภรรยาของคุณแจ๊ดอีกทีหนึ่ง
ก็ถูกคนข้างบ้านไปทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพลากมาไว้ที่บริเวณหน้าบ้านอุกอาจมาก
ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะมีการสอบปากคำคนในบ้านของคุณแจ๊สชวนชื่น
แล้วก็เพื่อนของผู้ตายคาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการขับรถชนแล้วหนี

ก่อนหน้านี้มีการขับรถชนแล้วหนีแล้วก็หนีกันมาในหมู่บ้านนี่แหละอ่า
ถูกต้องแต่ว่าคนตายคนเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เป็นการขับรถชนแล้วหนี

เพียงแต่ว่าเป็นเพื่อนคนรู้จักของคนที่ถูกผู้ก่อเหตุไปขับรถชนแค่นั้น
แล้วก็ไปคุยไปเคลียร์ให้กลายเป็นเหตุทำให้ตัวเขาเองเนี่ยถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวมาไล่เรียงเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมติดตามกันตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงล่าสุดว่าเป็นอย่างไร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะตอนสักประมาณตีหนึ่งตีสองค่ะ
นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสนบินบุรีคุณผู้ชมนะฮะ
ก็มีการแจ้งว่ามีคนถูกทำร้าย
คือเอาของแข็งทุบที่ศีรษะที่หน้าครับ
มีทั้งไม้มีทั้งกระถางต้นไม้จนแบบใบหน้าเละไปหมดเลย
แล้วก็เอาศพลากมาไว้ที่บริเวณหน้าบ้าน

ไปพบศพของนายพรชัยดีเสืออายุสามสิบห้าปีซึ่งเขาชื่อเล่นคือชื่อว่าปะ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็คุณพรชัยเนี่ยเป็นคนงานเป็นคนงานที่ล้างเครื่องจักรในบ้านของครอบครัวของคุณแจ๊ด
โอ้สภาพศพนะคุณผู้ชม ถูกไม้ถูกกระถางต้นไม้ทุบศีรษะทุบหน้าจนเละไปหมดเลยครับ
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ข้างล้อรถซึ่งเป็นรถของในบ้านเอาไว้รับส่งลูกของคุณแจ๊ดนะครับ
เป็นรถหุ่นใดสีดำทะเบียนฮอนกฮูกรอเรือสี่เจ็ดสี่กรุงเทพมหานคร
เนี่ยรถตู้คันนี้ เนี่ยฮะและศพอยู่ข้างๆบริเวณที่ล้อด้านหน้านะครับ
ที่รถเนี่ยนะมีรอยกระจกร้าวด้วยในฝั่งคนขับมาทราบภายหลังคือถูก
ผู้ก่อเหตุเอาของแข็งทุบต้องการให้คนในรถออกมามาคุยกันหน่อยนะ
เอาของแข็งทุบไปก็ร้าวกันไปบ้านข้างกันคือบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดทับสามสิบ
เป็นบ้านของผู้ก่อเหตุซึ่งอยู่ติดกันกับบ้านของคุณแจ๊ด
ไปตรวจสอบก็มีร่องรอยการทะเลาะวิวาดกันกระถางต้นไม้ก็แตกมีกองเลือด
มีรองเท้ากระเด็นอยู่นะแล้วก็ไปพบเรื่องของปืนซึ่งเป็นบีบีกันประดิษฐ์
จากการสอบสวนทราบว่าคนก่อเหตุก็คือเพื่อนบ้านของคุณแจ๊ดครับ
คือนายเศรษฐวุฒิ จิรัตยารังศรีครับอายุสามสิบหกปีนะฮะ
แล้วก็หลบหนีไป ต่อมาโอ้โหพอเกิดเรื่อง
คือคุณแม่ของคุณแจงซึ่งเป็นภรรยาของคุณแจ๊ดเนี่ยฮะ นะฮะ ค่ะ
ก็ส่งรูปไปบอกคุณแจ๊ดว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคนงานถูกฆ่าตาย
แบบดุเดือดมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยฮะข้อความนี้
ผมขออนุญาตอ่านตามนะคุณคุณแจ๊ดโพสต์เอาไว้
คนข้างบ้านฆ่าคนที่บ้านผมเนี่ยแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อ
ให้สื่อมวลชนช่วยกันตามหาด้วยนะฮะโพสต์บอกว่า
อนุญาตอ่านตามนี้นะฮะมึงฆ่าคนที่บ้านกูไอ้คนข้างบ้าน
แล้วเจอกันติดตามเรื่องของผมให้ดีมึงทำคนที่บ้านต้องเสียชีวิต
ทนมานานมากฝากแชร์ด้วยเดี๋ยวเจอแน่
สักพักหนึ่งก็มีการลบโพสต์นี้ไปแต่คนก็แคปเอาไว้
แล้วก็ช่วยกันติดตามหาคนที่ก่อเหตุนี่แหละครับนะฮะ
เช่นเดียวกันกับภรรยาของคุณแจ๊ดคือคุณแจงนะครับ
ปุณณสาพรมยศนะฮะก็มีการโพสต์ข้อความอธิบาย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นผ่านทางเฟซบุ๊คเหมือนกัน
เล่าถึงความโหดร้ายของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
กับคนในครอบครัวของเธอแล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนิน

นะคุณแจงบอกว่าพวกคุณเนี่ยทะเลาะกัน
ถึงขั้นกับต้องฆ่ากันเลยเหรอ

แรงมากขนาดทำร้ายร่างกายลูกน้องที่บ้านฉันไม่พอยังเอากระถางต้นไม้ทุบที่หัวที่หน้าจนเขาเสียชีวิต
ทำไมใจร้ายขนาดนี้ รถที่จอดอยู่หน้าบ้านจริงเป็นรถของลูกนะฮะ
เอาไว้รับส่งลูกนะครับแต่วันนี้โชคดีที่แจงเนี่ยให้ลูกไปนอนคอนโด
แล้วก็ให้ป้ากับพี่เลี้ยงเนี่ยนะ ขับรถกลับมาที่บ้าน
ผู้ก่อเหตุไปทุบรถจนกระจกแตกเพื่อให้คนในรถเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิงมีคนแก่ลงมา
มันคืออะไรเราไม่เข้าใจว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าลูกเนี่ยอยู่ในรถจะเป็นยังไงฝากไปถึงสอนอมีนบุรีด้วย
เป็นห่วงคนที่บ้านมากเพราะที่บ้านก็มีแต่ผู้หญิงนะครับ
ก็เป็นห่วงว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะส่วนความคืบหน้านะครับคุณผู้ชม
ถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรเท้าความแบบนี้
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่ามีเพื่อนของผู้เสียชีวิตสองคน
คือนายยศเฉลิมมณีคำกับนายประสานหงทองเขาเนี่ยนะขับรถมา
แล้วขนาดนั้นเนี่ยรถของผู้ก่อเหตุคือนายเศรษฐวุฒิเนี่ยขับมา
อันนี้เป็นภาพกราฟิกจะมองให้ดูขับตีคู่กันมาแต่ย้ำว่ารถ ของเพื่อนของผู้ตาย
ไม่รู้จักกับนายเศรษฐวุฒิมาก่อนเลยแค่ขับรถมาเจอกันบนถนนแค่นั้นเองนะฮะ
แล้วทีนี้รถของนายเศรษฐวุฒิเนี่ยนะอยู่เลนกลาง รถเพื่อนของผู้ตายคือยศเฉลิมเนี่ย
อยู่เลนขวาเตรียมจะกลับรถ แต่จู่ๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นรถของเศรษฐวุฒินั้น จากกลางเนี่ย
กลับรถเลยครับค่ะแล้วก็ไปเฉียวไปชนรถของทางด้านของคุณยศเฉลิม
จนกันชนเขาหลุดแล้วก็ไปเกยอยู่บนเกาะกลางแบบนี้อืม
ทางด้านของคนขับก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะในซอยนั้นเนี่ย
ผู้ตายอยู่นี่นะ พรชัยอยู่ในซอยนั้น นะฮะก็คือเป็นบ้านของครอบครัวคุณแจ๊ดนะครับ
ก็เลยโทรไปหาคุณพรชัยบอกว่าเนี่ยนะรถโดนชนแล้วรถคนที่ชนเนี่ยเข้าไปในซอยนั้น
ไปดูให้หน่อยส่วนเจ้าของรถเองก็ยืนรอประกันอยู่ไม่ได้ตามเข้าไปนะครับ
พอโทรไปหาพรชัยเสร็จปุ๊บพรชัยก็เลยออกมาดูกระทั่งไปเจอเศรษฐวุฒิเนี่ยขับรถไปในซอยพอดี
ก็คือบ้านอยู่ข้างบ้านคุณแจ๊ดสี่สิบเอ็ดทับสามสิบเก้าทั้งคู่ก็เลยเปิดฉากทะเลาะกันครับคุณผู้ชม
ด้วยความที่รู้จักกันมาอยู่แล้วอยู่บ้านข้างกันอยู่แล้วและที่ผ่านมาก็เคยมีเรื่องมีราวกันมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ก็ทะเลาะกัน เศรษฐวุฒิบันดาลโทสะเข้าไปในบ้านไปเอาบีบีกันดัดแปลงประดิษฐ์เนี่ยนะฮะซึ่งมันใส่กระสุนจริงได้มายิงใส่พรชัยแต่ว่ามันยิงไม่ออก มันยิงไม่ได้ทำยังไงดีเปลี่ยนใจคุณผู้ชมอืม
ไปคว้ากระถางต้นไม้ที่วางอยู่หน้าบ้านนะทุ่มทุบใส่ศีรษะของนายพรชัยจนล้มลงครับแล้วก็เอาท่อนไม้เนี่ยกระหน่ำตีไม่ยั้งจนแบบหัวเละหน้าเละไปหมดจนเขาแน่นิ่งไป นะฮะแล้วก็มีคนเล่าบอกว่าพอตีเสร็จปุ๊บลากร่างเนี่ยไปไว้ข้างรถตู้ที่หน้าบ้านของของคุณแม่ของภรรยาคุณแจ๊ดแล้วตัวของคนก่อเหตุก็

สไลด์ขึ้นเกาะไปเลยไม่ทราบครับไม่เคยคุยกันไม่เคยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยคุยกัน ครับคือเขาชนผมจนรถผมเสียหลัก สไลด์ขึ้นขึ้นฟุตบาทไปเลย ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีเรื่องผมไม่รู้จักเขาเหมือนกันครับผมตามไม่ได้ครับเพราะรถผมอยู่บนเกาะกลางอยู่บนเกาะริมฟุตบาทครับ อ๋อหมายความว่าเขาไม่ได้มีเรื่องกับผู้ตาย มีเรื่องกับพี่ ผู้ตายคือเป็นคนตามไป ผู้ตายนั่งอยู่อยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งเพื่อนผมโทรศัพท์

แล้วก็เห็นเพื่อนผมนอนจมกองเลือดอยู่

ลักษณะการเฉียวชนมาเฉียวชนกันยังไงครับ
คือผมอยู่เลนขวาเขาหักใส่ชนท้าย

เขาชนตรงไหนของรถเรา

ไม่แล้วเรามีปัญหากับคนที่มาชนไหมครับไม่

ว่าเรารู้จักกับเขาถูกไหม

แต่พี่ผมรู้คนที่ตายเขารู้จักกัน

ดูเหมือนว่าต้นเรื่องมันก็คือ
คนก่อเหตุขับรถไปชนรถของเพื่อนผู้ตาย

แล้วก็หนีเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อนผู้ตายออกมาคุย

คุณแจ๊สชวนชื่นก็เลยไปที่สอนอมีนบุรีนะคะ

นายพดุงทรงแสงคือชื่อจริงของคุณแจ๊สชวนชื่นนะคะ

ช่วงที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะคะ

ว่ามีคนข้างบ้านทำร้ายลูกน้อง

มีคนอยู่ในเหตุการณ์สามคน
คือนายพรชัยผู้ตาย

ตอนนั้นเพิ่งกลับมาถึงบ้าน

กำลังทะเลาะกับนายเศรษฐวุฒิอยู่
คนขับรถกับพี่เลี้ยงของลูกก็เลยนั่งอยู่ในรถตู้หุ่นใดไม่กล้าลงมาค่ะ
พยายามเรียกป้า เรียกพี่เลี้ยง

แต่ทั้งสองคนเขาไม่ยอมลงเขากลัวไงคะ

แล้วก็เอาขวดใส่น้ำมัน

ทั้งทั้งที่คนที่นั่งอยู่ในรถไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย
แล้วผู้หญิงทั้งนั้นเลย ใช่ผู้หญิงทั้ง

คุณแจ๊สบอกว่าเคราะห์ดีนะ

ก็เลยรีบลงจากรถนะคะแล้วก็วิ่งหนีอะค่ะจังหวะนั้นเป็นจังหวะเดียวกัน

ของคุณแจ๊สชวนชื่นไปไว้ที่หน้ารถนะคะ
นายเศรษฐวุฒิคนก่อเหตุเป็นคนตัวใหญ่นะคะ

ทางบ้านของแม่ยายเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
จุดที่มีคนตายอยู่หน้าบ้านเนี่ยอยู่กันมายี่สิบกว่าปีแล้วจริง
จริงแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับข้างบ้านอยู่บ่อย
ก็ส่งเสียงดังจนเคยชินมาเป็นสิบปีอะค่ะ
เรื่องที่ทะเลาะกันแม่ยายบอกว่า
ก็เล่าให้คุณแจ๊สฟังว่าพอเดินผ่านบ้านของนายเศรษฐวุฒินะนะ

เจ้าของบ้านก็ตะโกนมาต่อว่าบ้างอะไรบ้าง
แม่ยายก็ปล่อยให้น้ำไหลผ่านหน้าบ้านบ้างอะไรบ้าง

เคยมีเหตุการณ์ยิงปืนขึ้นฟ้ามาแล้วด้วย
หลานของนายเศรษฐวุฒิเคยมาขโมยของบ้านแม่ยายของคุณแจ๊สชวนชื่นด้วย
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยนะแต่ว่าตอนนั้นไม่เอาเรื่องอะไร
คุณแจ๊สก็เลยบอกว่าแต่ว่าณตอนนี้
กล้องวงจรปิดเสียพอดีอะค่ะ

ก็เลยต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้าน
มันก็เห็นแค่จังหวะที่รถเข้ารถออกเท่านั้น

บ้านเขาเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อย
เคยมีเหตุการณ์หลานที่บ้านเขาเคยมาขโมยของที่บ้านผม
บ้านแม่ยายผมก็มี

ผมนั่งสั่งกับเพื่อนอยู่เขาทะเลาะกัน

เพราะเราอยู่ในพื้นที่แบบนี้ด้วย

ป้า

ซึ่งให้ลงมาทำไมเขาก็กลัวเขากลัวเขาไม่กล้าลงไปอะ แล้วเขามือทุบกระจก ทุบข้างรถ ทุบทุบทุบ ป้าเขาไม่กล้า

ที่รถแต่ที่ดอกแรกเนี่ยคือมันกระเด้ง
ขับรถชน แล้วก็เลยโทรศัพท์ เรียกให้ผู้ตายไปช่วยคุยจริงๆแล้วผู้ตายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอุบัติเหตุด้วยเลย
พอไปคุยแล้วตัวคนก่อเหตุไม่พอใจชักปืนมาขู่ยิงปืนใส่ปืนด้านยิงไม่ได้ก็เลยเอาขวดเอาไม้มาฟาดทุ่มกระถางต้นไม้
จนผู้ตายล้มลงที่หน้าบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดทับสามสิบเก้าก็คือหน้าบ้านของนายเศรษฐวุฒิระหว่างเกิดเหตุนะคะ
มีญาติของคนร้ายมามุงดูเหตุการณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันเอาร่างของนายพรชัยไปวางไว้ที่หน้าบ้านของคุณแจ๊สชวนชื่น
วางไว้ที่หน้ารถตู้ ครับ แล้วก็พยายามคว่างระเบิดขวดใส่รถตู้เพื่อเผารถตู้ของคุณแจ๊สด้วย
เนี่ยทนายสิทธาก็ให้ข้อมูลแบบเนี้ย ทนายสิทธาบอกว่าเบื้องต้นก็ประสานขอความคุ้มครองกับตำรวจนะคะ
อยู่ที่ตำรวจว่าจะมีหลักฐานในการดำเนินการแย่ยังไง
แต่ว่าล่าสุดทนายตั้มหรือทนายสิทธาได้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

บอกว่าล่าสุดศาลจังหวัดมีนบุรีอนุมัติออกหมายจับคนร้ายแล้วนะคะ
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชนด้วยเลยนะครับ

แล้วปรากฏว่าทางฝ่ายนั้นนะสองสามคนเนี่ยได้มีการลากศพนะครับ
เพื่อที่จะเอามาไว้ตรงข้างรถซึ่งเป็นหน้าบ้านของคุณแจ๊ดนะครับ
ทีมข่าวของเราพยายามจะหาข้อมูลหาเบาะแสต่อคุณผู้ชม
แล้วก็เดินทางไปจุดที่รถชนกัน
อันนี้เป็นจุดกลับรถบนถนนนิมิตรใหม่คุณผู้ชม
เศรษฐวุฒินั้นไปขับรถเฉียวชนรถของเพื่อนผู้ตาย
เสร็จปุ๊บเศรษฐวุฒิเองก็กลับรถมาไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอยนิมิตรใหม่๑๔
อันนี้จุดกลับรถตรงนี้ที่เกิดเหตุ
พอเลี้ยวเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เอารถไปจอดที่หน้าบ้านของตัวเอง
จากปากซอยจากปากซอยเข้าไปที่บ้านของเศรษฐวุฒินั้น
ก็สักประมาณหนึ่งกิโลได้ครับ
ส่วนบ้านของคุณแจ๊ดเองก็อยู่ใกล้กันติดกันเลยนะฮะ
นักข่าวเราไปที่บ้านไปเจอแม่บ้าน
ซึ่งอยู่ในบ้านของคุณแจ๊สแล้วก็เห็นเหตุการณ์ด้วยเล่าให้ฟัง
บอกว่าหลังจากเศรษฐวุฒินั้นก่อเหตุชนรถของเพื่อนของพรชัยมาแล้วเนี่ย
ก็ขับหนีมาจอดในบ้านของตัวเองทันที
ก่อนที่พรชัยจะขับรถขี่รถจักรยานยนต์มา
เพื่อมาขอคุยขอเคลียร์หน่อยว่าอ้าวคุณไปชนรถเพื่อนผมทำไมไม่รับผิดชอบ
ทำไมขับหนีเข้ามาแบบนี้แล้วก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกัน
ตอนนั้นแม่บ้านบอกว่าเสียงดังมากเสียงดังลั่นหมู่บ้านเลย
นะฮะหลังเกิดเหตุเขาเห็นตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
ไปตรวจสอบรถของเศรษฐวุฒิแต่ว่าเศรษฐวุฒินั้นปฏิเสธว่า
ผมไม่ได้ขับไปชนใคร รถผมเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนมาห้าปีแล้ว
จอดทิ้งมาห้าปีแต่ตำรวจคุณผู้ชมเขาไปพบความผิดปกติ
เพราะว่าเอามือไปจับดูอ้าวทำไมเครื่องยนต์คุณยังอุ่นร้อนอยู่
แล้วบอกว่าจอดมาห้าปีทำไมรถมันอุ่นร้อนแบบนี้
ไม่น่าจะใช่เพิ่งใช้งานมา
แล้วก็มันมีเศษชิ้นส่วนของรถคันอื่นที่เฉียวชนมันก็หลุดนะครับ
ก็ติดมากับรถของคุณเศรษฐวุฒิด้วยนะเอาไปฟังเสียงแม่บ้านต่อนะครับ
หลังจากที่คนตายตายแล้วเขาก็ยังโวยวายอยู่เลย
ยังไม่หนีไปไหนพอตำรวจมาเขาถึงหนี
เขาจุดเริ่มต้นเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ
เรื่องแข่งรถแล้วก็รถชนกันมา
รถเฉียวกันมาใช่ รถอะเขาแข่งกันเขาท้าแข่งกัน
พอแข็งเสร็จแล้วเขาก็คือไอ้คนที่ฆ่าเนี้ย
คือเขาขับรถชนชนตูดไอ้เพื่อนคนที่ตาย
แล้วพอชนกันเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เขาก็เอารถเก่งของเขาเข้ามาเก็บในบ้าน
แล้วเขาก็ฟอร์มขี่มอไซค์ออกไปคือไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างนี้
แต่บังเอิญรถที่เขาชนเป็นคนที่รู้จัก
คือเห็นกันประจำอย่างนี้รู้ว่าเป็นรถของบ้านนี้
ก็เลยขี่มอไซค์คนที่ตายขี่มอไซค์จอดตรงนี้แหละ
แล้วก็ตามมาเฉง้อดูบ้านหลังนี้ว่าอยู่ไหม
มาเคลียร์ว่าชนแล้วทำไมไม่เคลมประกันหรือทำไมต้องหนีอะไรอย่างนี้
เห็นตอนที่เขาลากไปอยู่ตรงนู้นแล้วแล้วก็นอนพงาบพงาบอยู่ตรงนู้น

แม่เขากับเมียเขามั้
ลักษณะข้างง่ามคือยังไง คือคือ
แบบเลือดนองแล้วก็ตาตอนนั้นเขาก็ยังแบบตาหลีกอะจะจะหลับไม่หลับอะ
แต่ยังไม่ยังไม่ตายดีอะ
ไม่ขึ้นตอนแรกเขาจะเอาขึ้นรถไปโรงพยาบาลเขา
บอกว่ากลัวตายกลางทางเขาเลยปั๊มตรงนี้

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคุณแจง
ภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่นนะคะ คุณแจงก็บอกว่าช่วงคืนที่เกิดเหตุเนี่ย ครับ
คุณแจงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ครับลูกสาวก็ให้ไปนอนที่คอนโด
แต่ว่าแม่ของคุณแจงซึ่งเป็นแม่ยายของแจ๊สชวนชื่นนะคะ
อยู่บ้านหลังนี้มาตลอดแล้วก็อยู่ในบ้านช่วงจังหวะที่เกิดเหตุด้วย
ภรรยาของคุณแจ๊สบอกว่าคนที่โทรศัพท์ไปบอกเธอก็คือแม่ของเธอนี่แหละค่ะ
ที่อยู่ที่บ้านส่งรูปไปบอกตอนตีหนึ่งบอกว่ามีคนงานถูกฆ่าตายอยู่หน้าบ้าน
ฟังเสียงภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่นดูนะคะ
คือพอเขาฆ่าคนเสร็จแล้วนะ เขาก็มาทุบรถคันนั้นอะรถลูกอะ
แล้วมีป้าติ๋มกับพี่เลี้ยงอยู่ในนั้น ซึ่งเราก็บอกว่า แล้วป้าติ๋มก็บอกว่ามันทุบมันทุบ
แล้วก็บอกว่าออกมามึงออกมามึงออกมาคือเหมือนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอะนึกออกไหม
พอ ป้าติ๋มไม่ออกมันวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อเอาขวดน้ำมันจุดไฟแล้วเครื่องใส่รถ
แล้ว ป้าติ๋มตอนแรกหน้าอยู่หน้าคนขับไงแล้วนางก็เลยวิ่ง กระโดดมาข้างหลัง
แล้วมันก็วิ่งกลับเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปเอาขวดใหม่มาเครื่องอีก
คือยังไงก็จะให้ลงจากรถให้ได้คือมันเอาไม่ มันจะเอาหมดอะ จนป้าติ๋มต้องเปิดประตูรถเปิดเปิดประตูรถกับพี่เลี้ยง
แล้ววิ่งหนีออกนอกหน้าหมู่บ้าน แล้วมันก็ยังวิ่งตามอะ หนีตาย แล้วนี่ก็ไม่ คือเรียกว่าหนีตายอะ
คิดว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ลูกฉันอยู่ในเหตุการณ์นั้นอะ อะไรจะเกิดขึ้นอะ เนี่ยค่ะคุณแจงปุณณาสาพรหมยศภรรยาของ
ทีนี้ค่ะแม่ของคุณแจงอะค่ะคุณแม่ชนันพรพรมยศอยู่ในบ้านนะคะช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยถ้าตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้

อยู่กันแต่ผู้หญิงอะค่ะอยากจะให้ตำรวจเร่งจับคนร้ายให้ได้
ให้เร็วที่สุด คุณแม่ชนันพรเนี่ยบอกว่าช่วงประมาณตีหนึ่ง
ได้ยินเสียงนะคะก็เลยลุกขึ้นมาเปิดไฟดูเห็นเลยว่าคน
ร้ายกำลังทำร้ายคนงานอยู่ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
สน.มีนบุรี ผู้ต้องหาพยายามจะทำร้ายแม่บ้านและพี่เลี้ยง
ที่คอนโดส่งลูกของแจ๊สที่คอนโดเห็นเลยว่าพยายามจะ
ทุบรถเห็นเลยว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยกำลังจะพังรถ
เพื่อให้พี่เลี้ยงกับแม่บ้านที่อยู่ในรถลงมาจากรถนะคะ
ทุกคนกลัวไม่กล้าลงมาคนร้ายพยายามใช้ขวดพลาสติก
ว่าเป็นขวดใส่น้ำมันคว่างไปที่รถด้วยแล้วหลังจากนั้นก็หนีไป
คุณแม่บอกว่าพอลงมาดูนะคะเห็นว่าคนงานที่ถูกทำร้ายเนี่ย
จมกองเลือดอยู่ข้างรถแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปปักหลักอยู่ที่บ้านของคนก่อเหตุนะคะ
เผื่อว่ามีใครกลับมาบ้านมีญาติพี่น้องของคนก่อเหตุเข้ามาในบ้าน
ก็จะได้คุย มีรถเก่งคันนึงค่ะ
ขับเข้ามาในซอยบ้านกำลังจะเอารถเข้าบ้าน
หลังที่เป็นบ้านของคนก่อเหตุนะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วย
แล้วคนในรถก็คือแม่ของคนก่อเหตุแม่ของนายเศรษฐวุฒินะคะ
มีภรรยาของนายเศรษฐวุฒิ มีลูกวัยสี่เดือนอยู่ในรถด้วย
แม่ของนายเศรษฐวุฒิคนก่อเหตุบอกกับทีมข่าวว่าไม่อยากจะให้ทุกคนฟังความข้างเดียว
ตอนนี้มีแค่ข้อมูลจากฝั่งของแจ๊สชวนชื่นที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าลูกชายแม่เป็นคนผิด อย่าเชื่อแค่อีกฝั่งฝ่ายเดียว
เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าลูกชายแม่ อยากจะให้ทุกคนรอฟังความจริงจากลูกชายแม่
แม่บอกยอมรับแหละว่าลูกชายก่อเหตุจริงแต่แม่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการป้องกันตัวค่ะ ครับ
คุณแม่บอกแบบนี้นะ คุณแม่บอกว่าผู้ตายอะเข้ามาจะทำร้ายลูกชายแม่ในเขตบ้านของแม่ก่อน
ซึ่งการบุกเข้ามาทำร้ายแบบนี้ในยามวิการแบบนี้มันเข้าข่ายบุกรุก
ยืนยันว่าที่ลูกชายทำไปเป็นการป้องกันตัวและจะให้ลูกเข้ามอบตัวให้เร็วที่สุดค่ะ
ถ้าอยู่อยู่เนี่ยมึงไม่มาตีกันในบ้านกูเนี่ย มึงจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
รถชนกันมึงก็เรียกตำรวจมาบ้านกูสิเนี่ยรถมันชนกันเนี่ยคันนี้มันหนีมันเนี่ย
ถูกต้องไหม ลูกชายเราที่ไปไปทำร้ายร่างกายเขาจนตายเนี่ย
คุณป้าได้พูดคุยกับลูกชายไหมฮะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นตอนเนี้ย
คือป้าน่ะนะกับเพื่อนใช้คำว่ากับเพื่อนแล้วกัน
จริงแล้วเนี่ยป้าจะพูดเลยว่ากับนักข่าว
ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดนะคะเพราะว่าหนึ่งยังไม่ได้เจ้าตัวมา
ทุกคนที่พูดเนี่ยไม่จริงรู้ไม่จริงไม่เห็นจริง
จะเอาลูกป้าเนี่ยเข้ามอบตัวให้เร็วที่สุด
เพราะหนึ่งตีกันในบ้านป้าแล้วยามวิการ นะคะ
รถที่คุณชนกัน มันมันเกี่ยวกันไหมรถชนกันมันก็เกี่ยวกับ
พรบจราจรหรือเกี่ยวกับไอ้จราจร ถูกไหมคะ
ไอ้ตีกันแล้วมึงมาตีกันในบ้านกูเนี่ยมันกลางคืนมันยามวิการ
ถูกไหม ตีในบ้าน ในบ้าน ตีตีในบ้านหรือว่าตี ในบ้านเลย
เขามาหาเรื่องก่อนหรือว่า ใช่ก็ลูกเข้าบ้าน
แล้วมึงมาหาเรื่องกูในบ้านกูเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยยามวิการไหม
หมายความว่าเขากำลังบุกลุกเราก็เลย ต้องตอบโต้อย่างเงี้ย ถูกก็เขาเขาเข้ามาหาเรื่องกับลูกเราอะ
หน้าบ้านป้าเลย หน้าบ้านป้าเลย กำลังจะบอกว่าเขาบุกรุกไหมครับ หรือว่า
ใช่อย่างนี้คุณบุกลุกไหมเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่บุกลุกไหม
แต่ก็ลูกคุณแม่ก็ฆ่าคนตายอะค่ะก็ทำให้คนตายนะคะ
ส่วนประเด็นความขัดแย้งที่บอกว่าก็บ้านสองหลังที่อยู่ติดกัน
ก็มีปัญหาอะไรกันมาหลายอย่างแล้วอะตัวแม่ก็บอกว่าอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูด
เรื่องเก่ากับ เรื่องที่ เกิดขึ้นเมื่อคืนมันคนละเรื่องกัน แต่ ว่า ข้าวซุป
หน้าบ้านป้าตั้งแต่เสาเขียว ดึกๆนะคะก็ประมาณห้าทุ่ม
เที่ยงคืน เที่ยงคืน ค่ะ เที่ยงคืนเสียงดัง หน้าบ้านป้าตั้งแต่เสาเขียวเนี่ย
ยันยันที่รถแจ๊ดจอด ถูกต้องไหมนี่หน้าบ้านป้า
แล้วหน้าบ้านเมียแจ๊ดเนี่ยมีแค่รถคันนี้จอดได้แค่นี้
ถามว่าถ้าป้ามีเรื่องกระทบกระทั่งใครผิด
ถูกไหมนี่หน้าบ้านป้า ป้าผิดเหรอ
แล้วถามว่ามีเรื่องอะไรไม่ใช่แล้ว
คุณอย่าเอาเรื่องตรงนี้มารวมกับเรื่องเมื่อคืน
ถูกต้องไหมคะ ไอ้เรื่องล้างรถน้ำไหลเข้าบ้านเราแล้ว
โอ้โหตั้งแต่สมัยมันยังไม่ได้เมียคนนี้เนี่ย
ต้องถามว่ามันได้เมียคนนี้ยังไอ้เรื่องสมัยล้างรถเนี่ย
ถูกต้องไหมเออแล้วมึงเอาเรื่องโบราณมาพูดเนี่ย
มันเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนไหมแล้วมึงจอดรถเนี่ย
บางครั้งมึงจอดไม่ให้กูเข้าบ้านเนี่ย บ้านกูไหม
มึงจะล้างรถเนี่ยบางทีเนี่ยถามสิถาม
มึงไม่ใช่แค่ล้างรถมึงล้างปลา เต็มหน้าบ้านกูน้ำ
นั่นรถใคร เอาตั้งแต่คันแรกไปถึงนู่นน่ะ
รถใคร แปลว่ารถอีกบ้านหนึ่งตลอดเลยที่รบกวนเรา
ตลอดเลยเนี่ยคุณเรียงกันไปเลย ครับ
คุณเรียงไปเลยเนี่ยถามสิถามสิว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยเห็นแล้วหนึ่งคันเป็นอย่างนี้ คันที่สองจอดตรงหัวมุมนี่
คันที่สามอยู่ที่กล้องนู่น นึกบ้างไหมว่ากูจะเข้าบ้านยังไง
ไม่ใช่ว่ามึงมาพูดว่ากูกับมึงไม่ถูกกัน อืม
อันนี้หมายถึงพูดฝากไปทางฝั่งคุณแจ๊ดนะไม่ได้มึงกูกับนักข่าวนะฮะ
ค่ะแต่ว่าทีนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามงั้นสิ่งที่แม่ต้องทำก็คือพาลูกไปมอบตัวนะคะ

เพราะว่าออกหมายจับแล้วนะคะแม่ ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กัน
ก็บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุนะคะประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน
คืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงทะเลาะกันดังมากนะคะ
แต่เพื่อนบ้านก็ไม่กล้าออกมาดูก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย
มารู้ข่าวว่ามีคนตายเมื่อเช้านี้เอง
ส่วนนิสัยของคนก่อเหตุปกติก็เป็นคนนิสัยดีเพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะ
ว่าตัวคนก่อเหตุปกติก็นิสัยดีไม่มีปัญหาอะไร
แต่เคยเห็นเขาทะเลาะกันเองในบ้านอยู่บ่อยเหมือนกัน
ถ้าทะเลาะที่บ้านเขาก็บ่อยนะหนูได้ยินเสียงมันดังมากเลยแล้วก็แต่ว่า
ตอนเขาพูดกับหนูเขาก็พูดดีนะ ก่อนหน้านี้ก็เคยทะเลาะกันมาก่อนด้วยเหรอ ก็ ก็ทะเลาะกันก็นานแล้วนะแต่ว่าทะเลาะกันที่ในบ้านนะคะ

ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูฝากฝั่งของครอบครัวของคุณพรชัย

นะฮะก็เดินทางไปรับศพแล้วแล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดประเขา
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งคนในครอบครัวเองก็ดีเพื่อนของคุณพรชัยก็ดีบอกว่า
จริงแล้วผู้ตายเป็นคนใจเย็นนะเป็นคนใจเย็นแล้วก็ไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนเลย
ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องจริงนะครับเนี่ยฮะก็รับศพแล้วนะฮะศพของนายพรชัย
ก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดลาดปราเขาก็มีญาติมีเพื่อนไปร่วมรดน้ำศพ
โดยมีทางด้านของนางชะนันพรพรมยศซึ่งเป็นแม่ ของคุณแจงนะฮะก็คือแม่ของภรรยาของคุณแจ๊ดนี่แหละครับ
เดินทางมารดน้ำศพด้วยแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพรชัยด้วย
ทีมข่าวก็ไปนั่งคุยกันกับแม่ของคุณพรชัยชื่อเล่นชื่อปะนะครับ
บอกว่าก่อนที่จะเดินทางไปที่สนบินบุรีเนี่ยเนื่องจากว่าตำรวจได้มีการโทรมาเชิญให้แม่เนี่ยไปร่วมสอบปากคำ
แม่ของพรชัยเล่าบอกว่าประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยได้มีโทรศัพท์โทรมาจากเพื่อนที่ทำงานของป๊า
บอกว่าลูกเนี่ยถูกตีจนตายเลยแม่ก็เลยต้องรีบไปดูครับไปดูเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง
เพราะปกติแล้วเนี่ยป๊าเนี่ยจะนอนอยู่ที่บริษัทอยู่แล้วแล้วก็จะทำงานหาเงินส่งให้แม่ผ่อนบ้านต่างนานา
ตอนนี้เป็นห่วงลูกสาวกับภรรยาของป๊ะเหมือนกันที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นแม่ของคุณแจงพูดนะฮะเป็นห่วงลูกสาวและภรรยาของป๊าเหมือนกัน
เพราะว่าไปอยู่ที่บุรีรำแล้วก็กำลังจะเดินทางมาร่วมงานศพของพรชัยด้วยนะครับ
แม่ เพื่อนโทรมาบอกว่าพี่ป้าถูกตี
ก็เลย เดินมาตามน้อง ก็พากันไปดู
ส่งทางภรรยาแล้วก็ส่งป้าด้วย
เนี่ยฮะเป็นแม่ของคุณป๊ะนะ
ก็บอกว่าทำงานส่งทั้งให้แม่ส่งท้าย

ทีนี้ก็ไปถามญาติของคุณพรชัย
หรือว่าญาติของคุณป๊าต่อก็บอกว่า
คิดเลยนะว่าหลานชายจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เนื่องจากว่าหลานนั้นเป็นคนที่

เป็นคนยิ้มเก่งเป็นที่รักของเพื่อน

ไม่ได้ไปหาเรื่องใครก่อนอย่างแน่นอนนะฮะ ก็เป็นพี่ชายที่แสนดีนะคะก็ คือเขาเป็นคนขี้เล่นเอาการที่แบบจะหา
ใครมันไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ คือเขานิสัยเขาไม่ใช่คนหาเรื่องคน เคยคิดคิดว่าเขามาหลอก ยังถามเลยว่าผู้หญิงผู้ชายโทรมาเขาบอกผู้หญิงเขาหลอกเปล่าเนี่ยยังถามเขาอย่างนี้เลยนะเพื่อนฝูงรักหมดนะคนในซอยเดียวก็รักเขา เขาคนแบบ คุยกับใครก็ยิ้มเลยอะขี้เล่น อ่าก็เป็นเสียงน้องสาวของผู้เสียชีวิต
กับเสียงป้าของผู้เสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนางสาวลำไยนะฮะ
ซึ่งเป็นน้าของผู้ตายก็บอกนะครับว่า
เธอเนี่ยเลี้ยงพรชัยมาตั้งแต่อ่อนโยน

หอมตลอดเลยแสดงความรักกัน

เงินมาให้ให้แม่จ่ายค่าบ้าน
เพราะว่าแม่เองก็ทำงานเหมือนกันนะฮะ

ใช่ใช่เขาก็เรียกแม่

ก็ขอให้เขามารับผิดชอบมั่งเพราะครอบครัว
ลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงเราก็คิดนะ แต่แม่เนี่ยไม่ต้องห่วงเราก็บอกหลานแล้วไม่ต้องห่วงเรายังไงไงก็เป็นพี่ของของป้าป้าก็จะดูแลเอง ในเรื่องของทางคดีนะคุณผู้ชมครับทางด้านตำรวจเองพันตำรวจเอกคมกริต
คำบุตรนะฮะผู้กำกับการสอนอมีนบุรีก็ได้บอกเมื่อตอนบ่ายนะครับบอกว่าพนักงานสอบสวนกำลังเร่งรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
อยู่จากข้อมูลของพยานก็ดีต่างนานานะครับเพื่อออกหมายจับผู้ก่อเหตุให้
ทันซึ่งล่าสุดอย่างที่ได้รายงานคุณผู้ชมไปแล้ว
ว่าทนายสิทธาได้มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าศาลจังหวัดมีนบุรีได้มีการอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อย
เบื้องต้นก็ประสานไปยังญาติของผู้ก่อเหตุว่าให้ให้ไปเอาลูกมามอบตัวเถอะนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวผู้ก่อเหตุนั้นยังอยู่ในพื้นที่หรือว่าออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าหลบหนีออกไปที่ไหนอย่างไร
ส่วนเรื่องของอาวุธก็สรุปได้ว่ามีการใช้ปืนบีบีกันดัดแปลงนะฮะมีการใช้ท่อนไม้แล้วก็เรื่องของกระถางต้นไม้ในการตีเข้าไปที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะของผู้เสียชีวิตนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ